ช่วงตลอดตลาด
เดี๋ยวเข้าตลาดไปเช็คราคาของผลไม้กันดีกว่าจ้า
มาดูราคาผลไม้วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ฝรั่งกิมจูค่ะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
แคนตาลูป สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เช็คราคาผลไม้แล้วมาดูราคาเนื้อสัตว์กันต่อเลย
วันนี้หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม